ว่ายังไงก็ต้องระวังกันหน่อยนะ

ใช่ค่ะก็เขาก็แนะนำว่าเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ยัง จำเป็น ครับ
โดยเฉพาะไปเล่นน้ำสงกรานกันมาเนอะมันใกล้ชิดกันมากมันไม่มีใครใส่หน้ากากอะ
ตอนที่เป็นพีคก่อนที่สถานการณ์จะดีขึ้น
คลี่คลายไปแบบโอ้โหทั่วโลกอะนะ

ทำกิจกรรมต่างตามปกติกันแล้วเนี่ย
และตอนนี้มันพัฒนาสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ลูกผสม
ไปสู่นี่ฮะข้างหลังของเราสองคน
วันนี้ผมคุยกับอาจารย์หมอจากรามา
ที่เปิดปากกับภาคภูมิหลังจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านรอฟัง
อาจารย์เขาบอกว่ามันไปจุดหนึ่งเพิ่มอีกแล้วนะคุณเขียนมาสอน
มันก็จะพยายามอยู่กับเราอะค่ะมันก็ปรับตัวกลายพันธุ์ไปเรื่อย
แต่ก็ยังดีอย่างคือมันยังอยู่ในวงของโอมิครอน
ถามว่าแล้วมันส่งผลอย่างไรบ้าง

ตอนนี้มันส่งผลเรื่องของตาแดง

อย่างในต่างประเทศเนี่ยมีภาพโพสต์กันในโลกออนไลน์แล้ว

แต่ในบ้านเราเนี่ยตอนนี้ณวันนี้พบแปดคนนะฮะ
ข่าวเมื่อวานคือหกคนวันนี้พบแปดคนแล้วนะครับ
เป็นต่างชาติสองที่เดินทางเข้าไทย
แต่ยังไม่มีอาการลักษณะตาแดงจัดนะเหมือนที่อินเดียนะฮะ
เขาก็เลยฝากเตือนกันไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนข้อมูลของกรมควบคุมโรคเนี่ยรายงานว่า
ช่วงสัปดาห์ของสงครานเนี่ยนะฮะเก้าถึงสิบห้าเมษายน
มีผู้ป่วยโควิดเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะฮะ สี่ร้อยสามสิบห้า ราย
อันนี้คือมาโรงพยาบาลนะแล้ว เขาเช็คยอดได้ ค่ะ เอาละครับเริ่ม
ถ้าเป็นไม่หนักมากเราก็รักษาตามอาการ
บางทีก็ไม่ได้เข้าระบบจำนวนมันก็ไม่ได้รันไม่ได้นับไปด้วยไงคะ
แต่ถ้าถามว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดในไทย
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงที่เราคลี่คลายสถานการณ์เนี่ย
เป็นหลักไหนหลักสิบหลักสิบหลักร้อย
จากที่เคยแบบโอ้โหวันหนึ่งเป็นหมื่นนะฮะตัวเลขสะสมเป็นล้านเป็นแสนนะครับ
ล่าสุดพบผู้เสียชีวิตสองรายนะฮะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น
นานเกินกว่าสามเดือนไปแล้วแต่ว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ซึ่งวันนี้ถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยมันเพิ่มไปที่จุดหนึ่งบวกเข้าไปอีก
ใครที่ติดโควิดตอนนี้มีทั่วโลกนะฮะในสายพันธุ์นี้นะครับ
ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้จะไข้สูงไอจมูกไม่ได้กลิ่น
ลิ้นไม่รับรสอันนี้ทราบกันอยู่แล้ว
แต่เพิ่มเติมเข้ามาคือเยื่อบุตาจะอักเสบตาแดงมาก
แล้วก็คันตามใบหน้าคันตามดวงตา
ที่สำคัญก็คือในช่วงเวลานี้ในไทยเนี่ย
มันกระตุ้นให้อาการรุนแรงมากยิ่งขึ้น
แล้วคนมีโควิดแล้วทำให้อาการรุนแรงขึ้นนะฮะ
มันส่งผลต่อร่างกายอยู่แล้ว
มีโรคประจำตัวอะไรหรือมีโรคอะไรอยู่เนี่ย
มันเข้าไปส่งผลอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ท่านต้องระวังเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ
ข้อมูลผู้ป่วยโควิดสิบเก้าสายพันธุโอมิครอนลูกผสม

แต่ว่าข้อมูลล่าสุดของกรมควบคุมโรคที่แถลงเมื่อวานคือหกรายนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ
อยู่ในวัยทำงานอาการป่วยไม่รุนแรงนะฮะ

นะครับ อ่าก็ที่ต้องระวังจริงเลยเนี่ยนะฮะ
ผมคุยกับทางคุณหมอเนี่ยศาสตราจารย์เกียรติคุณดรวสันต์จันทราทิตย์
ท่านหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์
คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีบอกว่า

ถ้ามันไปเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่ใช่โอมิครอน

จำได้ไหมเราเคยเริ่มจากอู่ฮั่นก่อน
อูฮันไปอันฟ่าเบต้าแกรมมาเดลต้ามาโอมิครอน

ถ้าไม่ใช่โอมิครอนแล้วเพิ่มอย่างอื่นขึ้นมา
ทีนี้ ถึงต้องไปดูว่าไอ้สายพันธุ์นั้นเนี่ยมันจะรุนแรงไหม
เหมือนตอนเราพีคเรื่องเดลต้าแล้วเรามีโอมิครอน
แต่โอมิครอนโชคดีที่มันติดง่าย แต่มันไม่แรงเนี่ยอย่างนี้นะฮะ

เอาละคือยังไงมันก็น่ากลัวนั่นแหละโควิด
ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางร่วมกับตันยูนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุแถวสาธรณ์กรุงเทพ
มีผู้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุในห้องเช่าแห่งหนึ่งแถวสาธรณ์ นี่ฮะ
พอไปตรวจสอบเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายนะครับ
เป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบสี่ปี
เพื่อนร่วมงานบอกว่าก่อนจะเสียชีวิต
เขาออกไปทำธุระแล้วก็ไปเล่นน้ำสงครานกับเพื่อน
สองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีอาการเป็นไข้ตาแดงด้วยเหนื่อยหอบด้วย
กินอะไรไม่ได้ด้วยแต่ไม่ยอมไปหาหมอ
อยู่ดีเช้าวันนี้เสียชีวิตในห้อง ค่ะ
ก็ขึ้นสองขีดนะฮะสำหรับศพนี้นะครับ
ติดเชื้อโควิดนะครับก็เลยต้องนำไปดำเนินการตามขั้นตอน
มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อต่าง
ส่วนเพื่อนที่เขาอยู่ใกล้ชิดกันก็แนะนำให้ไปพบแพทย์
แล้วก็กักตัวตามขั้นตอน นี่นะฮะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับวางแนวทางป้องกันการระบาดของโควิด สิบ
เอาไว้ในช่วงนี้นะครับ สามมาตรการนะฮะ คือท่านถ้าเป็นไปได้ก็ไปฉีดวัคซีนซะ
กระตุ้นก็ได้โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่างต้องฉีดนะครับ
เพื่อป้องกันหนักจะได้เป็นเบาสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้ก่อนนะครับ
ในที่สาธารณะหรือว่าไปร่วมกิจกรรมในสถานที่ที่มีคนเยอะนะครับ
ถ้าผลเป็นบวกก็สวมหน้ากากนะฮะแล้วก็ไปพบแพทย์ด้วยนะครับ
ถ้ามีอาการหนักขึ้นเหนื่อยหอบหายใจลำบากก็รีบพบแพทย์ทันทีนะครับ
ส่วนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ยังเปิดฉีดอยู่หลายที่นะฮะ
แม้จะไม่ได้มีศูนย์ฉีดอย่างเป็นทางการเหมือนเมื่อก่อนแต่ท่านสามารถติดต่อขอรับการฉีดวัคซีนได้
เดี๋ยวดูจากหน้าจอไปเลยนะครับ ทั้งในกรุงเทพ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านหกสิบเก้าแห่ง
ในโรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์สิบสองแห่งก็ได้ นะฮะเช่นโรงพยาบาลตากสินหรือว่าโรงพยาบาลเวชการุณ นะฮะ
จุดฉีดวัคซีนในพื้นที่ปริมณฑลและภูมิภาคนะครับ ก็มีที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้นะครับ
แล้วก็ตามต่างจังหวัดนะฮะก็ผ่านสถานพยาบาลต่างๆ หรือว่าโรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆ
ก็เตือนให้ตระหนักกันนะฮะ ไม่ต้องตระหนกแต่ก็ต้องป้องกันตัวเองนะ ค่ะ
มาตรการป้องกันที่เราเคยทำทำกันมาก็ยังสำคัญแล้วก็จำเป็น
เดี๋ยวนี้บางทีก็หลงลืมละเลยไปบ้างอะไรแบบนี้หลายคนพอติดแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วมั้ง
ต้องใส่เลยนะ นะใส่ค่ะที่คนเยอะๆก็ยังจำเป็นยังสำคัญต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่